พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้นะคะช่วงบ่ายวันนี้นี่เองในกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละค่ะ
มีผู้ชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์ตกลงไปในคูน้ำแล้วปรากฏว่าไปจมอยู่ในโครนที่อยู่ในคูน้ำ
ครับ เป็นชั่วโมงแล้วติดอยู่แบบนั้นแต่ปัญหาคือผู้ชายคนนี้เป็นคนรูปร่างใหญ่อะนะคะ
น้ำหนักเป็นร้อยกิโลกว่าจะช่วยขึ้นมาได้ลำบากมากคือตอนแรกเนี่ยชาวบ้านพยายามจะช่วยกันก่อน
แล้วไม่ไหวก็ต้องให้กู้ภัยมาช่วยเดี๋ยวดูตอนที่พยายามจะช่วยนำตัวผู้ชายคนนี้ขึ้นมาค่ะ
มึงต้องยอมเจ็บ มึงเอาไอ้มึงเอามือจับเชือก มึงเอามือจับเชือก ผมข้างล่างยกข้างข้างบนช่วยรับต่อนะข้างบนรับต่อนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง เอาแค่ข้างล่างเหลืออีกเส้นครับ ตอนนี้นะครับ เป็นภาพของ ห้างนะครับ โอเคครับ โอเคตอนนี้ผู้บาดเจ็บนะครับขึ้นจาก เลนนะครับมาอยู่บนถนนหน้าบ้านเรียบร้อยนะครับ
นี่ค่ะนำตัวขึ้นมาได้ผู้ชายท่านนี้เนี่ย น้ำหนักตัวสองร้อยกิโลกรัม ครับ
แล้วพอจมอยู่ในโครนเป็นชั่วโมงก็เริ่มอ่อนแรงกว่าจะช่วยนำขึ้นมาได้คือตอนแรกชาวบ้านช่วยกันก่อน
เอาโซ่มาคล้องตัวแล้วก็พยายามจะดึงขึ้นมาแต่ดึงไม่ขึ้นแล้วเหมือนผู้ชายท่านนี้ก็เหมือนเจ็บด้วยนะคะ
ตอนที่พยายามจะดึงขึ้นมา กู้ภัยมาก็นำชักรอกมาดึงแต่กว่าจะดึงขึ้นมาได้คือต้องไปตักโคลนที่อยู่รอบๆตัว
คือโกยโครนออกก่อน ใช่ไม่งั้นดึงยากมากตักโคลนออกนะคะรอบขารอบตัวใช้เวลาเป็นชั่วโมง มันมันจะดูด
สุดท้ายนำขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย ช่วงบ่ายๆวันนี้เองค่ะ ในซอยสามเสน ยี่สิบแปด กรุงเทพนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับทางกู้ภัย กู้ภัยบอกว่าได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายรูปร่างใหญ่ตกลงไปในคูน้ำหน้าบ้าน
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ทับตัวเองอยู่ด้วยคือขี่รถแล้วตกลงไปขยับตัวไม่ได้เลย
ก็เลยต้องรีบไปช่วยค่ะ ผู้ชายท่านนี้ก็คือนายปุณรัตน์อายุ สี่สิบเก้า นะคะ
ก็อยู่ในโครนรถจักรยานยนต์ทับขาอยู่อีกทีเดี๋ยวฟังเสียงเจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยค่ะ
ก็ก่อนเราเข้าไปเนี่ยเราไปเห็นคือที่ชาวบ้านช่วยกันอยู่ก่อนก็คือใช้ใช้ลอกลอกยกของอะครับ
อยู่เหนือขึ้นมาจากเลนเพราะว่าถูกมอเตอร์ไซค์เนี่ยกดทับอยู่เป็นชั่วโมงเลย
ไปถึงก็คือสภาพผู้ป่วยเนี่ยอิดโรยมากเลยเพราะว่าจมอยู่ในเลนเป็นชั่วโมง
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ทับด้วยเราไปถึงก็ใช้กำลังช่วยกันเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นก่อน
แล้วก็ทำระบบ กู้ภัยทางสูงนะใช้ระบบเชือกพยุงตัว
เอาบัตเก็ตรองตัวผู้ป่วยแล้วก็สามารถเอาขึ้นมาข้างบนได้มาล้างตัว
คุณผู้ชมดูโครนเลนนะคะที่ติดอยู่ที่ตัว ผู้ชายคนนี้คุณบุญรัตน์อะ ครับ เต็มเลยอะ
พอนำขึ้นมาได้ก็ต้องล้างเนื้อล้างตัว แล้วก็ต้องตรวจสอบดูว่าบาดเจ็บอะไรตรงไหนไหมนะคะ ครับ
ไม่ได้มีบาดแผลภายนอกอะไรนะคะนี่ยังมีแรง
ก็ส่งโรงพยาบาลเพื่อความปลอดภัยดีกว่าไปตรวจอย่างละเอียดนะคะว่าช้ำในว่าอะไรไหมเพราะว่าจมอยู่ในโคลนนาน
รถจักรยานยนต์ทับไปอีกทีเป็นชั่วโมงอะค่ะ